คุณผู้ชมคะอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วใช่ไหมคะ
ดูข่าวต่อไปนี้ให้ดีนะคะ
ไม่มีตัวเลขบอกแต่ว่าถ้าสังเกตดีในภาพอาจจะเห็นตัวเลขอะไรก็ได้
บ้านหลังนึงค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเซาโอ้โหเจ้าของบ้านแทบกรี
ต้องโทรเรียกกู้ภัยบอกว่าช่วยมาจับตัวเงินตัวทองทีตัวใหญ่มาก
คุณผู้ชมไปดูซิว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่

จริงคือเจ้าของบ้านบอกว่ากลัวมากกลัวมันกัดไม่รู้จะทำยังไง
กู้ภัยก็กลัวเหมือนกันน่ะเห็นป่ะ

ต้องใช้ไม้ที่มันมีห่วงคล้องเชือกคล้อง
แล้วก็ใช้หลายคนช่วยกันจับหน่อยค่ะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าตัวเงินตัวทอง
ตัวนี้มันหนีออกมาจากบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
แล้วก็เข้ามาหลบอยู่ในบ้านเขามันมานอนอยู่ใต้รถกระบะคัน

มันอยู่ใต้รถกระบะคันนี้เลยคุณผู้ชมมันนอนอยู่
ที่จังหวัดฉะเชิงเซากู้ภัยมาถึงก็เลยเนี่ยค่ะ

ตอนนี้ก็จับเจ้าตัวนี้ขึ้นสไลด์บอร์ดนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ
แม่นักข่าวเราถ่ายเห็นตัวเลขอะไรให้คุณผู้ชมดูบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยอืม

นี้เลขยาวเหยียดแล้วค่ะมันอั้นมันอั้น